ตอนนี้เลยก็ว่าได้หลังจากกรณีที่ทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดเนี่ย
เขาออกมาเปิดโพสต์บอกว่า
มีดารารุ่นใหญ่ไปทำร้ายร่างกายด้วยการตบหน้าดาราหน้าใหม่

คนก็แบบโอ้โหคอมเมนต์ต่างนะว่าเป็นใครอะไรยังไง

ตอนนี้มีดาราคนไหนอยู่ที่เกาหลีใต้กันบ้าง

แบบตอนนี้พี่ม้าอยู่เกาหลีใต้นี่นะอย่างนู้นอย่างนี้

อันนี้เป็นเหมือนร้านรองเท้าเนาะ

เอาคลิปนี้ไปแจ้งความที่เกาหลีใต้แล้ว เออ อืม

พอเป็นข่าวเป็นประเด็นขึ้นมาเนี่ย

เอาเป็นว่าทั้งดารารุ่นใหญ่ใช่ไหม

ดารารุ่นใหญ่กับนักแสดงหนุ่มเนี่ย

คือใครคนนั้นใช่ไหมคนนี้ใช่ไหม
ทั้งฝ่ายรุ่นใหญ่หรือว่ารุ่นหนุ่มก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะ

อันนี้เป็นคลิปที่ทนายตั้มได้โพสต์เอาไว้นะครับ
โดยในโพสต์ของทนายตั้มเนี่ย

ในโพสต์ของทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด
เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนนะ

บอกว่าชัดเน้นจุดจบคนมือไว
ก็ไปสถานีตำรวจไปสารบ่อยหน่อยก็แล้วกันนะครับ
เห็นในไอจีบางคนลงเรื่องเกลือกับน้ำตาล

ในความคิดผมทั้งคู่มันก็มีความสำคัญไม่ต่างกัน

แต่เป็นคนที่ทำผิดทำพลาดหลายต่อหลายหน
แต่กลับไม่เคยคิดโทษตัวเองจนจะเข้าวัยแซยิตยังคิดไม่ได้
ขออนุญาตนะคะอันนี้อ่านตามที่ทนายตั้มเขียนนะ

บอกว่าแก่เพราะกินข้าวโดยแท้
คือถ้าถ้าฟังจากที่ทนายตั้มโพสต์เนี่ย
นั่นแสดงว่าพอไปเห็นคนโพสต์เรื่องเกลือกับน้ำตาล
ก็เลยเอามา ให้ระวังการเชื่อคนเกลือกับน้ำตาลมันดูคล้ายกัน

ทีนี้อะชาวเน็ตก็ไปหาเนอะ
คือต้องย้อนไปก่อนก็คือทนายตั้มที่ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้เมื่อวานนี้เนี่ย
ทนายตั้มบอกว่ามีนักแสดงหนุ่มคนหนึ่ง ค่ะ
เขาไปเกาหลีใต้เพื่อจะไปทำศัลยกรรม
แล้วก็ถูกดารารุ่นใหญ่คนหนึ่งที่พาคนไปทำศัลยกรรมที่เกาหลีใต้
ช่วงที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการทำศัลยกรรมเนี่ย
ก็ชวนเขาไปกินปูเป็นเป็นปูชื่อดังของเกาหลีใต้ที่เกาหลี

เป็นช่วงที่ละครเขากำลังออนแอร์พอดี
เขาเลยไม่อยากไปเขาอยากจะไปดูละครของเขา

แล้วมีการเถียงกันอีกก็เลยถูกตบเข้าที่หน้า

หลายคนถามว่ามีคลิปไหม

ทนายตั้มบอกนี่นี่คือคลิปที่ ลูกความของเขา
ไปแจ้งความเลยถามว่าทำไมถึงเป็นลูกความ

เขารู้สึกว่าเขาไม่พอใจมากแล้วเขาเครียดมาก
เขาบอกว่าพ่อแม่เขาไม่เคยทำเขาแบบนี้

ไม่ใช่ว่าเป็นคนที่จะต้องมาคอยเดินตามช่วยดูแลถ่ายรูปให้อะไรให้

ไปนี่ทำไมเขาต้องไปด้วย จะทำยังไงดี ค่ะ
นายตั้มเลยบอกว่าก็แจ้งความเลยอืม
เขาก็บอกอีกหลายวันนะกว่าเขาจะกลับทนายตั้มบอกก็แจ้งที่เกาหลีนั่นแหละค่ะ
อืม แล้วนักแสดงหนุ่มคนนี้ที่อยู่ช่องน้อยสีนะ
ที่ทนายตั้มเขาโพสต์เอาไว้เนี่ยก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจที่เกาหลี
อืม เนี่ยอันนี้เป็นภาพที่ไปแจ้งความที่สถานีตำรวจ ตำรวจที่เกาหลีก็อันนี้ฮะเห็นไหม
ทนายตั้มก็ส่งให้นักข่าวนี่แหละโพสต์บอกเนี่ยไป แจ้งความ ใช่ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นตำรวจก็ไปตรวจสอบที่ห้างแห่งนั้นที่เกิดเหตุค่ะอ่า
มันก็มีคำถามแล้วว่าเอ๊ะใครคนไหนคือคนไหนใช่ใช่พี่ม้าไหม
พูดตรงตรงอะใช่ไหม คือคนก็ไปโยงอะเอางี้ดีกว่า
คนไปโยงเปรียบเทียบจากสถานที่ที่พี่ม้าไปจากกระเป๋าที่ถือเสื้อผ้าที่ใส่อย่างนั้นเลยนะ
นี่พอเขาไปแจ้งความตำรวจก็ไปเลย แล้วมันก็ต่อเนื่องมาถึงวันนี้ไง เนี่ย ค่ะ
ที่นอกจากจะมีคนถามว่ามีหลักฐานหรือเปล่าตบกันจริงหรือเปล่า
ตบขนาดไหนอะไรยังไง แล้วก็มีผู้ที่โพสต์บอกจะเชื่อใครให้ระวังนะ อืม อืม
นายตั้มก็เลยโพสต์วันนี้แล้วก็บอกว่าอะไรนะเกลือกับน้ำตาลอะไรนะ
เขาบอกว่ามีคนบอกว่าเกลือกับน้ำตาลมันคล้ายกันให้ระวังแต่ถ้าถามผม
อันนี้ทนายตั้มพิมพ์นะถ้าถามผมผมว่ามันก็คล้ายกันนะ
มันอยู่ที่ปริมาณที่ใช้มากกว่า แล้วก็เลยโพสต์คลิปให้เห็นว่าตกลง ชัดไหม
ว่าตบไม่ตบแต่ชาวเน็ตคอมเมนต์กันเยอะนะคะว่าเขาหยอกกันหรือเปล่า
บางคนบอกว่าตบบางคนบอกว่าอันนี้ไม่เรียกตบเรียกหยอกอะไรอย่างนี้
คือความคิดเห็นมันก็ออกไปหลากหลาย แต่ว่าคลิปมันคือแปดเก้าวิไงใช่ไหม
ใช่ค่ะมันแป๊บเดียวนะคะ เห็นวันนี้พี่ม้าออนภาได้โพสต์เอาไว้ใช่ไหม
หลังจากที่ก่อนหน้านี้พี่ม้าโพสต์ไปรอบนึงแล้วว่า
เรื่องที่ทนายคนดังกล่าวพูดเนี่ยเกินจริง

เมื่อเช้าพี่ม้าโพสต์ภาพนี้ค่ะ

เชื่อใจใครก็ให้ระวังหน่อยก็แล้วกัน
เพราะว่าเกลือกับน้ำตาลมันคล้ายกันมากจนแทบจะแยกไม่ออกเลยนะ

ก็เป็นสิ่งที่พี่มัดโพสต์ก็ไม่รู้อยากจะสื่อถึงอะไรนะ
แน่เอ๊ะมันก็ไปตรงกับที่ทนายตั้มโพสต์เลยว่า
เกลือน้ำตาลเหมือนกันต่างกันอะไรอย่างนี้

ในความคิดผมทั้งคู่มันก็มีความสำคัญไม่ต่างกัน
ขึ้นอยู่กับปริมาณที่ใช้

แต่เป็นคนที่ทำผิดทำพลาดหลายต่อหลายหน
แล้วก็โพสต์คลิปใช่ไหมบอกชัดเน้น

พี่ม้าออนภาก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อ

ตอนที่สื่อได้โทรศัพท์ไปหานะฮะ
บอกว่าที่ทนายดังเขียนเนี่ยมันเกินไปอย่าใช้คำว่าตบ

แล้วก็ไม่ใช่นักแสดงรุ่นใหญ่ด้วยไม่ใช่คนดัง

ทั้งหมดไม่ได้ใหญ่โตตามที่วิพากษ์วิจารณ์
เรื่องดังกล่าวได้มีการปรับความเข้าใจไปจนจบแล้ว
ไม่ได้มีอะไรคุยกันธรรมดา
พฤศจิกายนจะกลับมาชี้แจง

ซึ่ง ทนายตั้มเองเนี่ยทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดเนี่ยนะฮะ

บอกที่ว่าเอ๊ะเคลียร์ยังไงเคลียร์แบบไหน
อีกฝั่งนึงเนี่ยเขาไม่เคลียร์นะเขาบล็อกเบล็อกอะไรหนีเขาไม่คุยด้วยเลยนะ

ก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นมาคอมเมนต์ในไอจีพี่ม้าเยอะมาก
บางคนเข้าไปต่อว่าพี่ม้านะแล้วบอกว่าให้ออกมาชี้แจงข้อเท็จจริง
ซึ่งพี่ม้าก็ไม่ได้มีการโต้ตอบหรือว่าตอบกลับอะไรนะคะ
ส่วนข้อความที่เข้าไปให้กำลังใจพี่ม้าก็มีเหมือนกัน
แล้วก็มีบางข้อความที่เข้าไปสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับการจะไปอุดหนุนห่อหมกของพี่ม้าเนาะ
ที่เขาก็ยังคงเปิดขายตามปกติอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณม้าก็แต่คุณม้าเข้าไปตอบนะพี่ม้าไปตอบ
บอกว่าเธอยังคงเข้มแข็งเหมือนกับคุณแม่ของเธอ
อันนี้เป็นโพสต์ที่พี่ม้าก็โพสต์ต่อจากข้อความเรื่องเกลือกับน้ำตาลนั่นแหละ
ใช่ค่ะก็มีโพสต์ต่อจากนั้นอีกประมาณสักสองถึงสามโพสต์ค่ะ

มีคลิปด้วยนะมีคลิปไหมที่พี่ม้าเดินอยู่ที่เกาหลี

ที่ใส่เสื้อสีเขียวใช่ไหม อ่าที่
คลิปเลยอะ เรามีคลิปไหม ที่พี่ม้าเดินอยู่แล้วก็ ใช่ค่ะ อืม
ก็ถ้าเอาเอาเมื่อเช้าเนอะเมื่อเช้าโพสต์ไอ้เรื่องเกลือน้ำตาลใช่ไหมคะ
หลังจากโพสต์เกลือน้ำตาลเนี่ยพี่ม้าโพสต์อีกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
เอ่อห้าโพสต์ด้วยกัน มีห้าโพสต์ด้วยกันนะ
มีโพสต์ขายห่อหมกใช่ไหมคะแล้วก็มีโพสต์ที่นั่งอยู่หน้าช็อปแบรนด์ดัง
บอกเกาหลีหนาวแล้ว แล้วก็มีภาพที่ไปอ่าคาเฟ่นะ มีภาพที่ออกรายการเรื่องห่อหมก
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีที่เป็นคลิปเคลื่อนไหวจะให้ดูอีกทีนึง แล้วก็ภาพที่นั่งอยู่
แต่ว่าเอาเป็นว่าถ้าจะเกี่ยวกับเรื่องที่ถูกพูดถึงแล้วเป็นประเด็นจริง
เป็นประเด็นอยู่ Talk of the Town ที่เมืองไทยในขณะนี้เนี่ย ค่ะ
จะเป็นโพสต์เดียวก็คือเรื่อง เกลือกับน้ำตาลเชื่อคนให้ระวัง เกลือน้ำตาล
ใช่แต่พี่ม้ากะว่า ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้น่าจะกลับมาแถลงข่าวแหละ
หลังจากที่ทนายตั้มได้ปล่อยคลิปวันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ทีมข่าวของเราก็ส่งข้อความไปหาพี่ม้าออนภา นะ ค่ะ
เผื่อพี่ม้าอยากจะชี้แจงอะไรเพิ่มเติมหรือไม่ พี่ม้าก็อ่านข้อความนะครับ
แล้วก็ตอบกลับผู้สื่อข่าวของเราสั้นที่เราถามว่าอยากจะชี้แจงอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
พี่ม้าบอกไม่ค่ะ เราก็ ถามเพื่อความชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง
ว่าเออตกลงแล้วไอ้คลิปที่เขาเผยแพร่กันเนี่ย มันเป็นการตบ หรือเอามือไปผลักที่หน้าครับพี่ม้า
จังหวะมันไม่ชัดจริงว่าแรงไหม พี่ม้าออนภาตอบกลับ คำเดิม
บอกว่าถามไปก็ไม่ได้คำตอบ อ่าเราก็ถามต่อ อืม
ว่าการให้ข้อมูลผ่านทนายคนนึงเนี่ย มันมีการแต่งข้อมูลให้พี่ม้า
เกินจากเหตุการณ์จริงไหมครับเขาพูดอะไรกับพี่ม้าเหรอครับตอนนั้น
พี่ม้าบอกว่าฮ่าฮ่ามีความพยายามมาก แล้วบอกต่อใช่ไหม
บอกว่ารอต่อไป ห้าห้าห้าห้า ตื้อไปเถอะ อันนี้หมายถึงนักข่าวแล้วนะ
อ่าหมายถึงว่านักข่าวเราที่ว่า ก็พยายามจะถามความพยายามมากคือพยายามถามข้อมูล
แล้วก็ไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรอีกคือคือถ้าดูจากข้อความที่เราส่งไปไปสอบถามพี่ม้า
แล้วพี่ม้าก็ตอบกลับมาเนี่ยค่ะไม่ได้มีข้อความไหนที่พี่ม้าตอบกลับมาแล้วยอมรับว่าคือบุคคลในคลิปนะ
ไม่มีเลย อ่าส่วนทนายตั้มเองก็ยังไม่ได้พูดชื่อออกมานะว่าบุคคลในคลิปเนี่ยทั้งสองฝ่ายเนี่ยคือใคร
ค่ะ สิ่งที่พี่ม้าตอบกลับมากับเราวันนี้ก็คือ อ่าถามไปก็ไม่ได้คำตอบ อืม
ลักษณะเหมือนกับไม่ได้ไม่ได้ยอมรับอยู่แล้วว่าตัวเองคือคนในคลิปหรือเปล่า
ซึ่งต้องรอให้พี่ไม้เข้ามาชี้แจงข้อเท็จจริงหลังจากที่เดินทางกลับมานะฮะ
ทีนี้อีกหนึ่งเรื่องเอาจริงนะเมื่อวานอะคนโทรหาดิฉันเยอะมาก ครับ
ถามว่า ดาราที่ถูกตบคือใครเหรอ โทรหาดิฉัน โทรหาใครนะ หาหาคุณรัชพรน่ะเหรอ
อยากรู้ไงถามข่าวไง เออเขาก็ถามกันใหญ่เลยว่า ไปจัดข่าวใส่ไข่ใช่ไหม เมื่อวานเจอคุณมดดำใช่ไหม
เจอพี่มดไง เจอพี่มดดำคือตอนแรกอะที่นั่ง คุยกันในรายการข่าวใส่ไข่อ่า ครับ
ทุกคนก็ยังเป็นแบบอะไรยังไงยังงงกันอยู่เหมือนกันนะว่าเอาแล้วดาราหน้าใหม่ที่ว่านั่นคือใครอะไรอย่างเงี้ยยังงงกันอยู่เหมือนกัน
แล้วคนก็เข้ามาถามกันเยอะมากว่าแบบเขาคือใครดาราคนนั้นคือใครคนหากันให้ควักเลยนะคะทั้งโลกโซเชียลใช้คำนี้ดีกว่า
คือที่เจอคุณมดดำก็ไม่ได้หมายความว่าคุณมดดำจะรู้นะฮะหมายถึงว่าเห็นไปจัดรายการข่าวใส่ไข่เผื่อได้
ได้ข้อมูลอะไรอย่างนี้มา ใครมีข้อมูลอะไรยังไงบ้างใช่ไหม
ปรากฏวันนั้นรู้เท่ากัน ก็คือไม่รู้นั่นเองอะนะคะ ไม่รู้เหมือนกัน
ก็เลยสรุปว่าชาวเน็ตเขาก็หากันให้ควักเลยไปคุยโอ้โหทั้งไปขุดทั้งไปคุยทั้งไปหาดูใครอยู่เกาหลีอะไรยังไงบ้าง
เดินทางไปเกาหลีใต้พร้อมกับพี่ม้า อันนี้คือเมื่อห้าวันที่แล้ว
วันก่อนคือมีชาวเน็ตไปเห็นว่าอุ๊ยมีพี่ม้าไปเกาหลีใต้กับ นักแสดงที่ชื่อเอ็ม
นันทวัฒน์แต่ย้ำตรงนี้ว่าเขาแค่ไปเจอคลิปว่าไปเกาหลีใต้ด้วยกัน
แต่ไม่ได้บอกว่าคุณเอ็มคือคู่กรณีของพี่ม้า
หรือไม่ได้บอกว่าพี่ม้าคือคู่กรณีของนักแสดงหนุ่มคนนั้น
ถูกต้องแค่บอกว่าเขาไปเกาหลีด้วยกัน

อันนี้เขาเขาโพสต์คลิปตั้งแต่วันที่เดินทางไปถึงอยู่แล้ว
เขาบอกเป็นการหยอกล้อกันทำน้องว่าอยู่กับเซเลป
ก็ตอบกลับมาตอบโต้กันแบบสนุกขำเลยอะไรอย่างนี้
แล้วคุณเอ็มก็บอกว่าเออเนี่ยนี่ลองฟังลองฟัง โดนด่ายังวันนี้ เอ็มโดนด่ากับเซเลบนะครับอยู่อีกเก้าวันโดนด่ายังวันนี้ เอ็มโดนด่า ยัง แล้วอีกเก้าวันน่ะ ตั้งแต่เช้า โอ้โห คงจะหูหนาตาเลอะเลยแหละ
นี่ก็คือเป็นการพูดคุยหยอกล้อกันอย่างสนิทสนม

ส่วนถ้าเรากดไปดูสตอรี่อันถัดไปที่คุณเอ็มลงไว้เนี่ย
เป็นภาพขณะที่คุณเอ็มนั่งกินปู
มาแล้วอีกเรื่องกินปูนี่ไม่รู้เกี่ยวไม่เกี่ยวยังไงนี่

แล้วก็มีมือปริศนาฝั่งตรงข้ามใช่ไหม
ว่าเอ๊ะแล้วนั่นมือใครแล้วเป็นรูปเป็นรูปนี่
มันมีรูปในมือถือว่าเอ๊ะคือเป็นรูปคนคนนึง
ถ่ายคู่กับจานปูแต่เอาจริงจริงนะคะ

เขาจะดูในมือถือที่ว่าในนั้นรูปใครอย่างนี้เหรอ

ซึ่งต่อให้รู้ว่าใครก็ก็ไม่รู้เขาจะใช้คู่กรณีอะไรกัน

แต่หลายคนบอกว่ามันคือรูปที่พี่ม้าโพสต์ไว้ในอินสตาแกรมส่วนตัวเมื่อห้าวันที่แล้วเทียบกัน

เอาจริงก็ไม่รู้อะมันก็เหมือนแต่ก็มันมาเห็นไม่ชัดเหมือนกันเนาะ
แล้วรูปกินปูคือรูปสุดท้ายที่คุณเอ็มไปกดไลค์ให้

ดิฉันย้ำว่านักสืบโซเชียล เป็นยังไง
ค่อนข้างมั่นใจว่า เรื่องที่ทนายตั้มโพสต์นั้น อืม
คือคู่กรณีกันระหว่างพี่ม้าและคุณเอ็ม
อันนี้คือนักสืบโซเชียลฟันมานะ
ส่วนเรื่องเกลือกับน้ำตาลเนี่ยโพสต์วันนี้นะ

จะโพสต์คลิปเอาไว้ก่อนที่จะเป็นเรื่องเกลือกับน้ำตาลก็คือเดิน ค่ะ
เดินใส่อันนี้เป็นเสื้อกันหนาวใช่ไหม
เป็นเสื้อกันหนาวแบบเป็นหนังสีดำ
แต่เนื้อหาเนี่ยคือพูดเรื่องร้านขายห่อหมกที่เมืองไทย
ใช่ค่ะ

ของคนในแวดวงวงการบันเทิงหน่อยกันแล้วกันนะ

นี่เป็นพิธีกรรายการทีวีชื่อดังนะฮะ

ทางไทยรัฐทีวีนะครับ
คือคุณมดดำเนี่ย
เมื่อวานนี้ก็พูดถึงเรื่องนี้กรณีนี้

คุณนายม้าไปตบเขาทำไมอันนี้ไม่เข้าใจ
ถ้าสมมุติ ไปทำอย่างนั้นจริงเนี่ย
เพราะเหตุไม่ไปกินปูด้วยกันจริงเนี่ย
อันนี้คุณมดดำพูดในรายการนะ

บอกว่าโอ้โหอย่างนี้มันก็ ปัญญาอ่อนหรือเปล่า

แต่ต้องรอฟังความจริงจากฝั่งของพี่ม้าออนภาและดารารุ่นน้องคนนั้นก่อน
ว่าเขาจะมาชี้แจงกันว่าอย่างไรบ้าง

หลังจากนั้นคุณมดดำก็เล่าเพิ่มเติมบอกว่าหลังเกิดเหตุ
พี่ม้าออนภาได้คุยกับเพื่อนสนิท
แล้วบอกว่าตอนแรกยังไม่รู้ว่าเป็นข่าว
พอเป็นข่าวขึ้นมาเลยรู้สึกตกใจ
เนื่องจากความจริงแล้วเนี่ยได้เคลียร์
และขอโทษกับดารารุ่นน้องคนนี้ไปแล้ว
แต่รู้สึกว่าทางพ่อกับแม่เขา
หรือว่าทางผู้จัดการของเขาจะไม่ยอม
เขาก็เลยไปปรึกษากับทนายความ

ก็เลยแจ้งก่อนเลยที่เกาหลี
ที่ทนายตั้มบอกก็แจ้งก่อนเลยที่นั่น

ถ้าย้อนกลับไปถึงคำพูดของพี่มดเนาะ
ว่าถ้าสมมุติว่าการที่เขาตบกัน

คนเลยถามว่ามันปูอะไรนักหนาเหรอ
มันเป็นปูที่แบบวิเศษเลิศเลอขนาดไหน

มีรูปปูที่ไอจีที่เขาโพสต์โพสต์กันไหม
เมื่อกี้เนี่ยไหนไหนขอดูปูหน่อย

อะมันคือปูหิมะปูเกาหลีนี่แหละ
ปูหิมะร้านนี้เขาบอกว่าเป็นร้านดังนะคะ

เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดโมงเช้าไปจนถึงสี่ทุ่ม
ร้านเนี่ยเขาจะขายปูตามน้ำหนักแล้วก็ขนาดปู
ราคาขายอยู่ที่ตัวละประมาณสามแสนวอน
คิดเป็นเงินไทยคือตัวละประมาณ แปดพัน บาท
เมนูนี้เขาบอกว่าบอกกันปากต่อปากเลยว่า
ถ้าไปเกาหลีต้องไปกินปูร้านนี้

เนื้อเนี่ยหวานเด้งกรอบ
เขาบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะที่พี่ม้าไปกินปูร้านนี้
แต่ทุกครั้งที่ไปเกาหลีใต้เนี่ย
มาก็จะไปกินแล้วก็ถ่ายรูปลงโซเชียลเสมอค่ะ
อันนี้เป็นของบุคคลทั่วไปนะ
ใช่เข้าไปดูตามที่ร้านอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่า แปดพันเหรอ
ตัวละแปดพัน ใช่ป่ะหรือหมื่นเก้า ตัวละแปดพัน

แล้วก็เขาบอกเนี่ยพอไปดูอินสตาแกรมของคนใกล้ชิดครับ
วันที่ยี่สิบสี่มีนาคมปีหกสองนู่น
ก็มีรูปพี่ม้าไปร่วมกินปูกับเพื่อนคนอื่นที่ร้านเดียวกันนี่แหละ

เป็นพี่ม้ากับเพื่อนร้านเดิม

พี่ม้าก็ไปกินเนี่ยนั่งที่เดิมด้วยนะ
นั่งที่เดิมร้านเดิมแล้วก็กินปูเหมือนเดิมนี่แหละค่ะ

เขาบอกว่าถ้าไปเกาหลีต้องกินร้านนี้
เขาแกะให้เราหรือเปล่า
ไม่แน่ใจเมื่อกี้เขาแกะให้ไหมคะ?